อันนี้ก็ไม่ใช่หนู

มีตำรวจหลายพื้นที่ไหมที่โทรหาคุณนัทหลังจากรายการรถปลดทุกข์กับถามตรง

บ้านก็บอกแม่สบายใจได้แล้วนะไม่ต้องเครียดแล้ว

หนูก็ต้องมาเพราะว่าพวกพี่ก็ช่วยหนูขนาดนี้แล้ว

ค่ะ คือคุณผู้ชมคะวันนี้ที่

หรือว่าคุณนัทอีกเนี่ยนะคะเพราะเราอยากทราบความคืบหน้า
เพราะว่าหลังจากสภาธนายความรับเรื่องให้

วันนั้นที่เราคุยกับรองสุรเชษ
รองโจ๊ก ท่านก็รับปากจะช่วย

คือถ้าให้คุณนัทลองบวกลบนะคะ

แล้วหลังจากนั้นเอาจนถึงตอนนี้ที่เรา

อีกกี่แห่งพัทยา

ดูอะไรแล้วจะโทรเรียกหนูไปไอ้นี่สอบถามเพิ่ม

ในในส่วนของพื้นที่อื่น
ไม่มีใครโทรบอกว่าเจ้าท้งเจ้าทุกข์ไม่มา
อันนั้นคือที่พัทยาที่เดียว

คุยกันแล้วทนายความว่ายังไงบ้าง

ว่าเกิดขึ้นเรื่องที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง

เช่นต้องให้ตำรวจส่งหมาย

มีไหมที่เรายังรอเอกสารอยู่

คือว่าเป็นหมายหลักแล้วก็ข้อมูลของหนูที่หนูมี
การยืนยันว่าหนูไปเปิดบัตรใหม่เวลานี้เวลานี้

คือจะติดต่อไปแต่ละสอนอค่ะ
ไปติดให้ตำรวจไปตามภาพวงจรปิดไปดู ภาพ เขาจะ
เขาจะไล่เป็นสิบสิบสอนอให้เนี่ยนะคะ

เหรอ โอ้โหทนายโก้นี่รับไปกี่คดีแล้วไม่ทราบนะคะ ค่ะ
เพราะว่าทนายโก้อยู่ในส่วนของช่วยเหลือประชาชนของสภาธนายความนะคะ
ทีนี้ทนายโก้บอกไหมคะว่าเรื่องมันจะยากมันจะง่ายแบบไหน
เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันส่วนใหญ่แล้ว
ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเราจะออกสื่อแล้ว
มันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องจบตามข่าวใช่ไหมคะ

บอกค่ะวันนี้ก็โทรมาหาหนูทั้งวันว่า

สบายใจได้แล้วนะคือพี่โทรเคลียร์ให้แต่ละสอนอแต่ละสอนอ
แต่ละสนก็คือก็อย่างที่หนูบอกคือบางคนก็ถอนแจ้งความไป
บางคนก็หายไปเลยก็มาแจ้งแล้วก็ไม่มา
ที่ที่ว่าไกลอย่างเลยอย่างนี้
แบบมันไกลหนูก็เดินทางไม่ได้ไม่สะดวกอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวพี่โก้เขาก็จะต่อทางนู้นให้

หนูทำงานอยู่พัทยาก็สอบปากคำที่พัทยาได้
ค่ะซึ่งถ้าให้เราทำเองคง
คง งงเหมือนกันใช่ไหม อย่าว่าแต่คุณนัทเลยไม่ได้ใช่ค่ะ

ก็ไม่รู้จะไปจับต้นชนปลายที่ไหนนะคะ

ที่เราตามต่อจากรายการรถปลดทุกข์นะคะ
เดี๋ยวเราขอพักเร็วหน่อยเพราะว่าเราเตรียมต่อสายไว้ให้
เราอยากให้จบเลยทันทีอยากให้จบก่อนหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ

เราจะต่อสายสองสายสายแรกเนี่ยคือ

อีกสายนัดรองสุรเชษฐ์เอาไว้ตามต่อ
เพราะว่าหลังจบรายการท่านถามรายละเอียดไปให้นะคะ
แล้วก็บอกเดี๋ยวจะดูเรื่องนี้ให้สิบสี่หมายเลยเหรอ
บอกค่ะโดนไปสิบสี่หมายเรียก
ในฐานะผู้ต้องหาด้วยสำหรับคุณนัทนะคะ

คดีสิบสี่หมายที่ว่าเหลือสิบสองเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมคะเราคุยกับทนายโก้นะคะ

เป็นกรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนของสภาธนายความ
ทนายสวรียาชัยยังทันทวีค่ะ

สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญ
วันนี้ไม่ว่างเลยไม่ได้พบกันเลยนะคะทนายโก้
วันนี้มางานฟุตบอลประเพณีค่ะ ของทนายที่กาญจ นบุรีค่ะ อ่า
ค่ะทนายโก้คะนับตั้งแต่ที่คุณนัทไปร้องที่สภาธนายความ
ทนายโก้ดูคดีนี้ให้เองเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะดิฉันโทรประสานกับพนักงานสอบสวนเองเลยค่ะ
ค่ะทนายโก้ช่วยไล่เลียงลำดับให้หน่อยว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย
คือเขามาโดยมี สิบสี่ หมายเรียก

ทีนี้ก่อนมารายการของไทยรัฐทีวีเนี่ย

ทีนี้ก็เหลือสิบสอง สิบสองนี้เนี่ยจนถึงตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะเราเป็นสรุปแล้วกันนะคะ

โทรไล่ตามสอนอแล้วก็สพให้
ก็คือถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะเป็นสพ.

ก็คือท่านก็บอกว่ายุติเรื่องไปแล้วนะคะ
ทีนี้เพื่อให้น้องสบายใจก็เลยบอกว่า
กรณีที่ยุติเรื่องเดี๋ยวจะทำหนังสือจากสภาธนาย
นะคะไปที่สพ.
นะคะแต่ละพื้นที่เพื่อให้ตอบเป็นหนังสืออีกทีหนึ่ง

แล้วก็บางที่ที่ออกหมายเรียกครั้งที่สองแล้ว

นะคะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าออกหมายเรียกครั้งที่สองแล้ว
ตัวผู้ต้องหาไม่ไปเนี่ยนะคะก็ต้องออกหมายจับ
ทีนี้ก็เลยบอกท่านว่าท่านคะได้ดูข่าวบ้างหรือเปล่า
ก็เลยคุยกับท่านพนักงานสอบสวนนะคะ

ท่านบางที่ก็ได้ดูบางที่ท่านก็ยังไม่ได้ทราบ

ดิฉันก็เลยไล่เลียงลำดับเหตุการณ์ให้ทราบนะคะแล้วก็เลยบอก
ท่านว่าถ้ามีอะไรเนี่ยก็ในส่วนของสภาทนายความเรารับช่วยเหลือนะคะแล้วดิฉันก็จะประสานเรื่องไปนะคะท่านก็ ยินดีจะให้ความร่วมมือแล้วก็เลยบอกว่าน้องเนี่ยอยู่พัทยา อืม
ถ้าในกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวท่านจะส่งเรื่อง
มาที่พนักงานสอบสวนที่พัทยา
ให้สอบแล้วก็รับเรื่องของน้องเพื่อจะส่งไปให้พื้นที่ที่อยู่ต่างจังหวัด
นะคะก็ให้น้องสบายใจได้ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนะคะคือจนถึงตอนนี้เนี่ยทุก
ทุกสอนอในนครบานแล้วก็สพของแต่ละจังหวัดเนี่ย
จะส่งเรื่องทั้งหมดรวมมาที่

ค่ะดิฉันก็โทรประสานท่านไปแล้วก็เลยบอกว่า

ก็เดี๋ยวยังไงเราประสานกันดิฉันก็จะทำหลักฐานที่มีนะคะ
ว่าคนที่เข้าไปเปิดบัญชีไม่ใช่น้องนะคะแล้วส่วนท่านที่สพสารคามอะค่ะ
ท่านติดปัญหาว่าก็ฝากฝากผ่านสื่อแล้วกันนะคะว่า
ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะซึ่งอยู่พาซิโออ่าสาขาสุขาพิบาลสาม
ท่านบอกว่าท่านขอเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดอะก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากแบงค์นะ
ธนาคารไม่ได้ให้ความร่วมมือท่านเลย
ท่านบอกว่าเป็นการทำงานที่ท่านลำบากมาก
พนักงานสอบสวนดิฉันฝากดิฉันมา
นะคะก็เลยบอกว่าถ้ายังไงก็ฝากสื่อช่วย
ว่าถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

พนักงานสอบสวนก็จะตามคนร้ายได้ทันที

ค่ะ ก็เลยฝากฝากสื่อด้วยค่ะ
ขอบคุณมากที่ช่วยสังคมร่วมกัน

ในกรณีของพื้นที่
พื้นที่ซึ่งออกหมายเรียกแล้วตอบรับ
ว่าจะส่ง เรื่องไปให้พนักงานสอบสวนของ ค่ะ
สพเมืองพัทยาถูกไหมคะ
ก็คือมหาสารคามค่ะ
ท่านก็บอกว่าน้องไม่ได้เดินทางมาพบ

ถูกขโมยไปแล้วก็มีหลักฐานว่า

บางที่ท่านก็สั่งไม่ฟ้อง
ที่ผู้เสียหายนะคะเชื่อว่าน้องไม่ได้ทำผิด
เนื่องจากเห็นพยานหลักฐานพวกนี้แล้ว

นะคะก็มาถอนแจ้งความร้องทุกข์ออกไป
นะคะแต่ทีนี้ที่สารคามเนี่ย

เพราะยังไม่ได้รับการติดต่อจากน้อง

น้องเนี่ยน้องอยู่พัทยาแล้วก็ไม่มีเงินนะคะพูดตรงการเดินทางก็คงจะลำบาก
ก็เลยฝากว่าเดี๋ยวสภาธนายความเนี่ยจะประสานกับท่านว่าในส่วนของ
ที่จะนำพยานหลักฐานที่ยังขาดอยู่
ท่านก็เลยบอกว่าอยากได้กล้องวงจรปิดของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะซึ่ง
ซึ่งอยู่ที่ที่ที่ฉันเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่อะค่ะ
ว่าอยู่พาซิโอสาขาสุขาพิบาลสามนะคะ
ปรากฏว่าท่านขอมาแล้วแล้วก็ไม่ได้จากธนาคาร
ท่านก็เลยขอบอกดิฉันว่าเดี๋ยวท่านจะขออีกรอบนึงแล้วกัน
เพราะว่าจริงเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเอง
ท่านก็รับว่าจะดำเนินการให้

ตามปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าเป็นเจ้าพนักงานเอาอย่างนี้ถ้าเป็นตำรวจ
ถ้าเป็นตำรวจขอกล้องวงจรปิดไปที่ธนาคาร
เนี่ยค่ะธนาคารมีสิทธิ์ปฏิเสธไหมคะ

หรือว่าต้องรอให้ถึงชั้นศาลก่อนหรือยังไงคะ?
ไม่ต้องค่ะฉันหมายเรียกของพนักงานสอบสวนก็ใช้ได้เลยค่ะ

อยู่ที่มาตรการค่ะทีนี้มันเหมือนกับเป็นเป็นความร่วมมือ
แล้วไม่อยากหักหาน้ำใจกันหรือเปล่าอะคะ

คือถ้าใช้กฎหมายก็จำเป็นจะต้องส่งค่ะ

ยังแปะไว้ก่อนขอความร่วมมือธนาคาร

หรือว่าพื้นที่ต่างจังหวัดที่บอกว่ามีสั่งไม่ฟ้องให้แล้วบางที่
แจ้งความร้องทุกข์ออกไป อ่าก็ถอนแจ้งความทีนี้ บางที่เดี๋ยวสมมุติว่าถ้า เขาเขารู้หมดทุกอย่าง
แต่ว่าจำเป็นไหมคะที่คุณนัทเองจะต้องเดินทางไปแต่ละที่
อย่างน้อยก็ต้องเซ็นรับทราบให้สอบให้ปิดคดีอะไรให้จบไป
ต่อให้ไม่โดนไม่โดนฟ้องขึ้นศาลก็ตามนะคะจำเป็นต้องเดินทางไปเซ็นไหม
ก็ตอนนี้ปรากฏว่าอยู่ระหว่างที่พนักงานสอบสวนนะคะรวบรวมพยานหลักฐาน
ในส่วนที่ผู้เสียหายก็คือผู้เก่าหาเนี่ยมากล่าวหาแล้วนำพยานหลักฐานมา
ท่านก็ต้องแสวงหาข้อเท็จจริงว่าน้องเนี่ยทำความผิดจริงหรือเปล่า
ทีนี้ถ้าเรามีพยานหลักฐานในส่วนของเราเสนอเข้าไป
ท่านก็สามารถสั่งได้เลยโดยที่เราไม่ต้องลงไปที่พื้นที่ค่ะ
แล้วกรณีของน้องเนี่ยก็ชัดเจนว่าหลายพื้นที่เห็นว่ากล้องวงจรปิด
คนที่ไปเปิดบัญชีไม่ใช่น้องลายมือชื่อก็ไม่ตรงกัน
แล้วก็น้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องท่านถึงสั่งไม่ฟ้อง
แล้วก็ผู้เสียหายถึงได้ถอนแจ้งความร้องทุกข์อะค่ะ
ทนายโก้คะนับตั้งแต่มีข่าวของนิชาเนี่ยนะคะ
หรือว่าก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่มันมีคดีลักษณะแบบนี้

ที่โดนขโมยบัตรประชาชนหรือบัตรประชาชนหายแล้ว
ถูกเอาไปเปิดบัญชีแล้วโดนแจ้งความเนี่ยค่ะ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยนะคะตอนที่ที่ฉันเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้ปีกว่า

แต่สมัยที่ดิฉันเป็นทนายอาสาของสภาธนายความ
นะที่ฉันเคยทำคดีบัตรประชาชน

ซึ่งมันไม่ใช่คดีอาญาในช่วงนั้นนะคะ

เพราะว่าพยานหลักฐานก็คือว่าลาย
มือไม่ตรงแล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้อง
กับเราในการไปขอเปิดใช้โทรศัพท์อะค่ะ
แล้วเคยมีคนที่โดนแบบนี้
แล้วฟ้องกลับเครือข่ายโทรศัพท์
ฟ้องกลับธนาคารให้ได้เจอในวงการบ้างไหมคะ?
ว่ามันมีคดีฟ้องกลับกันแบบนี้ค่ะ
เท่าที่ดิฉันทราบก็น่าจะมี

แต่จริงก็ควรจะต้องฟ้องนะคะ

การจะใส่หมวกใส่แว่นตา
เขาห้ามเข้าธนาคารอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ทั้งใส่หมวกแล้วก็ปิดแมส

ก็ไม่ต่างกันจากการที่จะใส่หมวกกันน็อก
หรือจะใส่หมวกเหมือนกันค่ะ

เวลาถ้าเราฟ้องฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยนะคะ
เราต้องฟ้องที่สถาบันการเงินนั้น

ไม่ใช่ฟ้องตัวพนักงานใช่ไหมคะ?
ฟ้องถ้าสมมุติว่าฟ้องตัวพนักงาน

ทีนี้ขอ เคยหมายถึงเจ้าหน้าที่ธนาคาร
หรือว่าเจ้าหน้าที่ของบริษัทโทรศัพท์ถูกไหมคะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะทนายโก้ดิฉันขอ

เอาเข้ารักษณะหายก่อนนะหาย

แต่รู้สึกว่าหายอาจจะตกอาจจะลืมนะคะ
อย่างนี้ตกลงเราต้องไปแจ้งตำรวจที่โรงพักไหม?

ให้เราไปทำบัตรประชาชนใหม่ได้เลยใช่ไหมคะ

ยังไงเราควรจะไปลงบันทึกประจำวัน

ถ้ากรณีแบบนี้เกิดขึ้นเยอะอะค่ะ

ฉันคิดว่าเราก็ไปแจ้งความนะคะ

เพราะว่ามันจะทันทีได้เลยอะค่ะ
แต่บางทีถ้าจะไปทำบัตรประชาชน
บางทีเราก็ไม่ได้กรอกรายละเอียดให้มันชัดเจน
แต่ตอนนี้ประชาชนเองก็ต้องระวังแล้วนะคะ
ว่าถ้ากรณีบัตรหายคุณต้องไปแจ้งความทันที
วันเวลาที่หายนะคะ
ขายที่ไหนนะคะต้องระบุให้ชัดเจน

บางทีมันนานไปแล้วเราจำไม่ได้
แต่เราไปเก็บข้อมูลของเราได้ค่ะ

ถ้าบอกว่าหายถูกไหมเพราะว่ามันทำใหม่ได้เลยใช่ไหมคะทนายโก้
แต่ทีนี้ทำใหม่ได้เลยเราไปแจ้งที่อำเภอหรือที่เขต
ก็มีผลเหมือนกันนะคะแต่เราต้องระบุวันที่เวลา
ที่บัตรประชาชนเราหายในใบที่เขาให้กรอกก็ได้ค่ะ
เหมือนกันก็เป็นเจ้าพนักงานของรัฐเหมือนกันค่ะ
ก็เลยจะถามว่าจริงแล้วต้องไปที่ตำรวจไหมหรือไม่ต้องแหละ
ก็อย่างที่ตำรวจเขาแนะนำว่าไม่ต้องไปแจ้งความที่ตำรวจหรอก

มันก็จะถูกระบุโดยเจ้าพนักงานของราชการอยู่แล้ว
ก็เอาเป็นว่าประชาชนสะดวกตรงไหนนะคะ
แต่ถ้าท่านไปที่ไหนท่านต้องลงรายละเอียดให้ชัดเจน
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเหมือนกันนะคะ

ทีนี้ทนายโก้ดูจากคดีของ
อันนี้ถามแทนนะเจ้าตัวเขาไม่ได้อยากทราบหรอกนะคะ
คือดูจากรายละเอียดที่ทนายโก้สอบ
ข้อเท็จจริงจากพีริยาหรือว่าคุณนัทแล้วเนี่ย
ทนายโก้ มีใจคิดว่าแนะนำให้ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายไหม?
ฉันคิดว่าก็น่าจะสร้างมาตรฐาน
เพื่อธนาคารก็จะได้มาดูแลผู้บริโภคมากขึ้น
เพราะว่าธนาคารเนี่ยเป็นผู้ประกอบกิจการนะคะ
ต้องดูแลเป็นพิเศษเกี่ยวกับการประกอบกิจการพวกนี้
ก็คือต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่ามันไปกระทบสิทธิ์กับคนที่เขาถูกใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นทั้งหมดแปดธนาคาร สิบแห่ง อ่าของ
ของคุณนัทนี่ได้นับจำนวนธนาคารไหมบ้างไหม?

ใช่ค่ะแต่ที่รู้มาคือสองธนาคาร

ค่ะที่หนูรู้ที่อื่นหนูยังไม่ทราบรายละเอียดค่ะ

เดี๋ยวช่วงหน้าลองถามอีกหนึ่งท่านนะคะ
ว่ามันจะมีความเชื่อมโยงอะไรกันได้บ้างไหม
จากรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
แล้วก็เพิ่งมาเล่าเรื่องคดีนิชาให้เราฟังไปเมื่อไม่กี่วันนี้
แล้วอันนี้เจอสิบสี่หมายรองจะแนะนำอย่างไรสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ

ว่าเรามักจะเรียกกันว่ารองโจ๊กรองโจ๊กนะคะ

สวัสดีครับ
รองคะคุณนัทคุณนัทพิริยาที่เราบอกรองในรายการวันที่

แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ทางสภาธนายความได้บอกความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
ก็ยังยังมีความคืบหน้าแล้วอยู่หลายที่เหมือนกัน
แต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ติดติดขัดขัดต้องการหลักฐานจากเอกชนอะไรมาเนี่ยค่ะ

เอางี้แนะนำตัวคนที่โดนสิบสี่หมายค่ะตอนนี้เหลือสิบสองหมายนะคะ
รองแนะนำให้ทำยังไงคะ ครับอย่างนี้นะ
ครับคือในในทั้งสิบสี่หมายหรือที่เหลือสิบสองหมายนะครับ

ถ้าสะดวกเนี่ยวันจันทร์เนี่ยอยากจะให้เข้ามาพบนะครับ
นะนะครับเพราะว่าเราเราจะได้
ไล่เลียงเราจะได้สอบถามข้อมูลได้นะครับ
นะฮะ มาพบใครคะท่าน

เพราะว่าคือที่ศูนย์เราก็จะมีเจ้าที่อยู่แล้วนะครับ
ในหน้าผมเป็นผู้รับผิดชอบเป็นผู้ควบคุมศูนย์นะครับนะฮะครับครับ
ซึ่งซึ่งในในวันจันทร์ถึงอังคารวันจันทร์เราก็อยู่อยู่แล้วนะครับ

จะขอข้อมูลจากตัวน้องเขาเองโดยตรงนะครับ

ซึ่งอยู่ที่สตชป่ะคะ

คือวันจันทร์เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ
ก็ขอให้มาที่สอนอห้วยขวางก็ได้สิบโมงนะฮะเพราะว่า
เรามีการประชุมเรื่องคดีอยู่แล้วที่มือขวานะครับ

เพราะฉะนั้นวันจันทร์เนี่ยถ้าสะดวกก็เรียนเชิญสิบโมงนะฮะ

เพราะว่าเพราะว่าในชุดทำงานเราก็จะมีการประชุม
ความก้าวหน้าคดีต่างที่ผ่านมานะครับ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะรองค่ะคุณนัทมาได้ไหม สิบโมง ได้ค่ะ
นะสิบโมงวันจันทร์เนี่ยนะค่ะ
มาที่สนห้วยขวางใกล้ๆไทยรัฐเราค่ะ ได้ไหม หอบ ค่ะ ได้ค่ะ
รองแล้วซึ่งรองจะประชุม
คุณนัทมาเนี่ยให้คุณนัทยังไงคะถามหารองสุรเชษฐ์หรือถา มหาผู้กำกับ ครับครับ ก็เดี๋ยวถามหาผมเลยครับไม่เป็นไรครับผมอยู่อยู่แล้วครับ

จริงโดยมีคนเอาบัตรประชาชนตัวเองไปเปิดเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะไล่เลี่ยงคดีต่างนะครับ
เพื่อจะทำให้เขาเกิดความสะดวกขึ้นนะครับ
จะได้คืนความเป็นธรรมให้เข้าไปนะครับ

แต่สมมุตินะคะมาที่มาที่สนห้วยขวาง
ซึ่งรองสุรเชษฐ์อยู่วันจันทร์ด้วยเนี่ยนะคะ

ต่อให้มีการประสานงานของตำรวจเองแล้วเนี่ย
แต่ว่าตัวคุณนัทเนี่ยยังต้องยังต้องไปให้ปากคำ
ต้องไปเซ็นรับทราบต้องไปเซ็นต่างๆในแต่ละพื้นที่ของสนแล้วก็สภแต่ละจังหวัดอีกหรือเปล่าคะ
อย่างนี้เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งก่อนได้ไหมครับ
เพราะว่าความจริงแล้วในการสอบสวนเนี่ยคือหลักการสอบสวนจะสอบสวนที่ไหนก็ได้นะครับนะฮะ
ครับครับนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับนะ ถ้าหากว่า รายละเอียดเพียงพอแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะอำนวยความสะดวกให้นะฮะถ้าถ้าหากว่าน้องเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงนะฮะ
หรือน้องก็ตกเป็นเหยื่อจริงอย่างนี้นะครับ ค่ะ นะเราก็จะประสานในส่วนพนักงานสอบสวนท้องที่ต่างๆนะครับ
เพื่อจะให้เกิดความสะดวกขึ้นกับกับตัวน้องเขาเองนะครับเพราะว่าสิบสี่สิบสองหมายก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ครับ ค่ะค่ะ
บางครั้งเจ้าตัวไม่ได้ทำเองไปถูกเอาบัตรไปเปิดเนี่ยเขาก็เสียหายเยอะนะครับนะ
เยอะมากค่ะโดยเฉพาะค่าเดินทางเนี่ยค่ะรองค่ะ

เพราะว่าพอมันมีข่าวแบบนี้มาเยอะแล้วเนี่ยนะคะ
มีสายโทรศัพท์เข้ามาในไทยรัฐทีวีพอสมควรทีเดียวครับครับ

หรืออย่างนี้นะครับผมเรียนประชาสัมพันธ์เลยนะ

ถ้าหากว่าท่านใดที่ตกเป็นเหยื่อแบบนี้นะครับเช่นถูกเอาบัตรประชาชนไปแอบอ้าง
หรือเอาบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีนะครับซึ่งตนเองไม่ได้เป็นผู้กระทำนะครับ
ก็ขอกรุณาติดต่อมาได้ที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ
หรือเดินทางมาที่ศูนย์ปราบปรามคอลเซนเตอร์นะครับชั้นหนึ่งอาคารหนึ่งนะครับ

แต่ถ้าอยู่ไกลติดต่อโทรศัพท์ก่อนนะครับติดต่อโทรศัพท์ที่หมายเลขสายด่วนหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ
ค่ะแต่ว่าสำหรับกรณีนี้เดี๋ยววันจันทร์สิบโมงให้มาที่สนห้วยขวาง
ซึ่งรองสุรเชษมาประชุมที่สนห้วยขวางอยู่แล้วด้วยนะคะ

ค่ะค่ะ ได้ค่ะรองคะครับ ผมอยู่อยู่แล้วครับ
ยังไงขอบคุณมากเลยค่ะที่รับเรื่องไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ

ขอลำบากอีกวันหนึ่งค่ะคุณนัท
ลำบากอีกวันหนึ่งมาสิบโมงวันจันทร์นะ

อ่าซึ่งในกรุงเทพเดินทางเหนื่อยหน่อยนะคะ

จำได้ว่าครอบครัวเนี่ยเสียทรัพย์สินไปพอสมควรเพื่อเนี่ย
ในการเดินทางไปให้ปากคำไปคดีนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะ
แล้วก็คุณพ่อคุณพ่อถึงกับต้องไปอยู่ต่างจังหวัด

คุณพ่อรู้เรื่องไหมว่ามาออกโทรทัศน์เรื่องนี้แล้ว

เหรอแล้วคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นค่ะสบายใจขึ้นทางบ้านก็สบายใจขึ้น

ยังมีทางออกขึ้นก็ดีขึ้นแล้วค่ะ

แล้วมีไหมคะที่หลังจากออกโทรทัศน์ไป
แล้วคนจำได้ว่าคนนี้โดนแบบนี้
แล้วมีคนมาเล่าไหมว่าพี่ก็โดนเหมือนกันพี่ก็สงสัยเหมือนกัน
พี่บัตรประชาชนหายทำยังไงมีคนมาปรึกษาคุณเลยไหม?
ก็มีคนถามค่ะก็ถามอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ว่าถ้าบัตรหายก็อย่าประมาทเลย

อันนี้เพื่อนมาด้วยฝากเพื่อนไว้นะคะ
ทุกวันนี้ไม่ได้เก็บบัตรประชาชนที่เดิมอีกต่อไปแล้ว

ตอนที่เราโดนมันอยู่ในกระเป๋าสตางค์

แล้วเขาไม่ได้เอาตังค์ไปเอาแต่บัตรไป

ใช่พี่เซฟเต็มที่เลย

แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวประสานอีกทีหนึ่ง
เผื่อจะมีปัญหาติดขัดในแต่ละสอนอสพ.
โมงวันจันทร์สนห้วยขวาง
ถามหาเดี๋ยวจดชื่อให้รองโจ๊กรองสุรเชษฐ์

คิดว่าสัปดาห์หน้าเราไม่ต้องเจอกันแล้วนะ

หมดเวลาของถามตรงค่ะคุณผู้ชมค่ะ